ของสามีเมาแล้วก็ทำร้ายภรรยาตัวเองนะคะโอ้โห
ท้าตีท้าต่อยทีนี้ตัวฝ่ายภรรยาคือไม่ได้เจอครั้งนี้ครั้งแรก
บอกสุดกลั้นไม่ไหวแล้วจริงจริงนะคะเลยตัดสินใจคว้าท่อนเหล็กฟาดสามีจนสลบไปเลยค่ะ

มาดิ
นี่ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์สองสามีภรรยาทะเลาะกัน
เพราะฝ่ายสามีคือดื่มสุรามาอย่างหนักแล้วทำร้ายภรรยาทีนี้ภรรยาทนไม่ไหวแล้วค่ะ
สามีก็ท้าด้วยนะอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงตอนแรกเลย
ใช้ท่อนเหล็กฟาดเข้าไปที่หลังสามีจนล้มฟุบลงไปกับพื้น
แล้วก็ยังฟาดลงไปอีกรอบแต่ทีนี้เหล็กหลุดมือแล้วก็เฉียดหัวสามีไปอะค่ะ
จะได้ยินเสียงแก๊งนี่คือเหล็กกระทบพื้นจนเกิดประกายไฟเลยนะคะ
จากนั้นยังเตะไปที่หลังของสามีจนตัวเองก็ล้มลง
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์พยายามเข้ามาช่วยมาห้ามค่ะ
สงสัยว่าเธอจะคือสุดกั้นแล้วจริงอะนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
เป็นบริเวณหน้าห้องพักของทั้งคู่
ก็ยังพบท่อนเหล็กขนาดเดียวกันกับที่ใช้ก่อเหตุวางอยู่ใต้โต๊ะ
ส่วนท่อนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจนำไปเก็บไว้เป็นหลักฐานที่โรงพักแล้วนะคะ
ทั้งคู่สามีภรรยาหลังเกิดเรื่อง
สามีค่ะไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลภูมิพล
บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะโดนฟาดไปแบบนี้
พอทั้งคู่เริ่มใจเย็นลงตำรวจสนดอนเมืองเจ้าของพื้นที่ก็เรียกทั้งคู่ไปสอบสวน
ทางสามียืนยันว่าไม่เอาเรื่องกับภรรยาค่ะ
เพราะตัวเองเนี่ยผิดเองที่เมาแล้วไปท้าทายภรรยาก่อนนะคะ
ทางด้านของนางสาวฝนนามสมมุติภรรยาเนี่ยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีเธอเมาสุราและกลับมาที่ห้อง
ทีนี้พอเมาแล้วเริ่มหาเรื่องค่ะก่อกวนพี่สาวเธอที่มาขออาศัยอยู่ด้วยสองสามวัน
และสามีก็เลยมีปากเสียงกัน
ทีนี้สามีไม่ได้แค่พูดทะเลาะอย่างเดียว
เริ่มลงมือลงไม้ทุบตีแล้วก็ผลักเธอ

บอกตามปกติแล้วไม่เคยสู้เลยนะแต่คราวนี้มันสุดทนแล้วค่ะ
พอสามีพูดท้าทายว่าอ้าวใช้เหล็กฟาดเลย เธอก็เลยฟาดจริงค่ะเนี่ยเหล็กขนาดสี่หุนยาวประมาณหกสิบเซนฟาดเข้าไปตามคลิปอย่างที่เห็นเลยนะคะ หลังเกิดอืม อืม
ก็พร้อมจะให้อภัยแต่สามีต้องปรับตัวนะ
ฝั่งสามียืนยันไม่ได้โดนเมียตีสลบ
แต่ตอนนั้นคือตัวเองเมาเลย ล้มลง ไป อ๋อ เมา ค่ะ
ส่วนทางด้านในเอ็มฝ่ายสามีนะคะ

แต่ก็ไม่เคยทำร้ายลงมือเลยสักครั้งเสียใจมากค่ะ
หลังจากนี้เลยสัญญากับภรรยาว่าจะดื่มสุราให้น้อยลง
และจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะคะ
เบานี่คือเบายังไงวะ ก็
ผมสัญญาเขาไว้แล้วครับว่าจะ

ตัวพี่เองได้มีการพูดคุยกับเขาบ้างไหมบ้าง ก็พูดคุยกันอย่างที่

ให้คำมั่นสัญญา ใช่ค่ะ

วันเกิดวันพระนะเราต้องไปนะ

แล้วก็ปรับตัวให้ดีขึ้น

ช่วงขณะของวันเกิดของเขา

ให้มี สินในตัวของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะ ใช่ก็คือหนูก็บอกแล้วถ้าหยุดหยุดหยุดกินไม่ได้ให้ค่อยๆเผาเรื่อง เรื่อง ก็ขอให้เขาหยุดตรงนี้ไปเนาะ
เหล้าเนี่ยให้ค่อยเบาไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวก็หยุดเองว่า
เนี่ยค่ะถ้าหากว่างดเหล้าหรือว่าลดลงได้เนี่ย